ยังไม่รู้หรอกว่าถูกหรือยังไม่ถูกแต่เงินฉันยังไม่ได้จ่าย
แต่ตัวเลขนี้ฉันชอบฉันจองไว้ก่อนนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะพอได้ยินประกาศรางวัล
อันที่ฉันจองไว้มันถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

รางวัลที่หนึ่งเลยสองใบสิบสองล้านบาท

เอ้าแม่ค้าหายค่ะ
หายไปพร้อมกับสลากที่เธอเซ็นจองไว้นั่นแหละ
สรุปสุดท้ายตามหากันอยู่สองสามวัน
พอได้พูดคุยกันเท่านั้นแหละค่ะ
แม่ค้าบอกว่าโอ๊ยเซ็นไว้จองไว้นะไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ให้คนอื่นไปแล้วไม่มีแล้วอันนั้นน่ะเอาผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า
นางไพมณีชนราบขออภัยนะคะพลระชมอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
ค้าขายด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพเป็นนางรำไปแจ้งความที่
สพเมืองสกลนครค่ะบอกว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ชื่อว่านางรัฐนะคะคนที่เธอไปซื้อด้วยเนี่ย
แต่เธอบอกว่าตอนนั้นไม่ได้พกเงินมาก็เลยเขียนชื่อไว้นะ
ฉันเขียนชื่อไว้แล้วนะอันนี้ฉันจองแต่ไม่ได้เขียนนามสกุลไว้
จากนั้นนะคะพูดกับเพื่อนว่า แปดสามห้าห้าสามแปด
เลขมันแปลกดีงวดนี้ฉันได้แน่นอนถูกรางวัลแน่นอน
และหลังจากนั้นก็ฝากเขาไว้พอประกาศรางวัลเท่านั้นแหละ
เอ้าถูกรางวัลจริงด้วยตามหานางรัฐซึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เพื่อที่จะจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่แล้วก็เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล
ติดต่อไม่ได้ค่ะหายไปสองวันเลยวันที่สามเริ่มติดต่อได้
ถามว่าพี่พี่อยู่ไหนเดี๋ยวหนูจะไปเอาลอตเตอรี่เดี๋ยวหนูจ่ายเงินด้วย
นางรัฐบอกว่า ขายให้คนอื่นไปแล้วเอ้าได้รางวัลที่หนึ่งเหรอ
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้นะคะนางไพมณีบอกว่า เอาปกตินะ
หลังออกรางวัลแล้วเนี่ยนางรัฐคนนี้จะเดินมาเก็บค่าสลากที่เซ็นซื้อไว้
แต่ครั้งนี้ผ่านไปสามสี่วันค่ะไม่มาเก็บเงินติดต่อก็ไม่ได้
เอาไปคุยอีกหนึ่งคนค่ะนางรัตนาภูละครอายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าเรื่องนี้ลูกค้าถามกันหลายคน
คนขายบอกว่าถ้าไม่หยุดกล่าวหาจะฟ้องกลับเพราะทำให้เสียหาย
ลูกค้าหลายคนยืนยันว่าเธอไม่เคยโกงใคร
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอก็เลยเล่าให้ฟังอีกที
บอกว่านางไพมณีคนนี้บอกแค่จะเอาสลากใบนั้น
เขียนชื่อไว้จริงแต่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นติดต่อมาอีกเลย
ในฐานะที่เป็นคนขายลอตเตอรี่มันไม่ได้มีใบนั้นใบเดียว
ทั้งหน้าตักอะมันมี หนึ่งพันสี่ร้อย ใบ อยากขายก็เลยรีบขายให้
หมดก่อนประกาศรางวัลจำไม่ได้หรอกว่าขายให้ใครและขายให้ใครในเลขไหนน่ะมันเยอะไปมันจำไม่ได้
พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนคร
เตรียมเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องให้เข้าให้ปากคำ
หลังจากเมื่อวานี้สอบปากคำนางไพมณี

ตอนนี้เองจากคำให้การนางไพมณีได้อ้างอิงพยาน
บอกว่าฉันมีพยานสี่คน
ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำทั้งหมดด้วย
นอกจากนี้ตำรวจเตรียมทำหนังสือถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขอให้ตรวจสอบหน่อยว่ามีคนเอารางวัลที่หนึ่งไปขึ้นรางวัล
และด้านหลังสลักชื่อแบบนี้มีหรือไม่
ชื่อว่าภัยมณีมีหรือไม่ให้กองสลากตรวจนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องไปถามกองสลาก
เพราะว่าแล้วเขียนด้านหลังเขาก็เขียนไปแล้ว
แต่ไม่ได้เขียนนามสกุลมันมันจะเป็นยังไงอะด้านหลังอะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขารณรงค์ให้เขียนกัน
เขารณรงค์ให้เขียนกันว่าด้านหลังเอาด้านหลังจะต้องเขียนแบบไหน

เขาจะมีเอาไว้ให้เขียนชื่อสกุลโทรศัพท์

เงินรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเขียนเอาไว้ด้วย
เขามีช่องให้เขียนแล้วเขาก็เขียนจริงไง
ใช่แต่เขาเขียนแค่ชื่อไม่ได้เขียนสกุลไม่ได้เขียนโทรศัพท์ใช่ไหม
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ต่อให้คุณเขียนชื่อเนี่ย

คุณก็ไม่สามารถที่จะไปอ้างสิทธิ์ได้เหมือนกันนะ
เพราะข้อก่อไก่ในเงื่อนไขเงินรางวัลเขาเขียนเอาไว้เลยว่า
เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ
คำพูดนี้ตรงกับนายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการ
โฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป๊ะเลยว่าจะเป็นการจ่ายให้เฉพาะคนที่นำสลากกินแบ่งรัฐบาลถือมา
ถือกับมือมาเนี่ยมาขึ้นรางวัลที่กองสลากนะคะ
ส่วนกองสลากทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ตรวจสอบสลากเท่านั้นเองว่า
เป็นสลากจริงหรือสลากปลอม
ไม่ได้ไปตรวจสอบว่าชื่อใครเขียนมานะ
เอาส่วนล่าสุดนะคะคนที่อ้างว่าเป็นคนซื้อเนี่ย
คุณภัยมณีจุดทูบเทียนบูชาองค์พระธาตุนารายเจงเวงเลยค่ะ
อธิษฐานขอเลยขอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยตอนนี้
ระหว่างที่รอการสืบสวนสอบสวนบอกว่ารอเลยนะคะ
อยากได้ใบนั้นจริงและฝากไปถึงคนขายด้วย
ถ้ามั่นใจความบริสุทธิ์มาสาบานกัน
นางเพ็ญศรีภัยศาลหนึ่งในนางรำ
ซึ่งถือว่าเป็นพยานบอกว่าวันนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เห็นเลยว่าไปซื้อแล้วก็ไปซื้อด้วยกัน
แล้วก็เขียนสลักหลังด้วยกัน
อ้าวตำรวจว่ายังไงคะตำรวจจัดการให้หน่อยค่ะ

มันอยู่ที่ข้อตกลงอีกนะว่าไปซื้อกับแม่ค้ายังไง

ให้ดูหน่อยได้ไหมคะเออด้านหลังเนอะ
นี่เขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ